ดิฉันเกิดมาจนอายุหกสิบปีมีคนใช้มาประมาณร้อยกว่า
จะมีผู้ต้องหาอยู่ประมาณห้าท่านห้าคนค่ะ
เคยยัดของให้คนอื่นๆ แล้วก็ขู่ถึงผู้มีอิทธิพลต่างๆ
ภาพในกล้องทั้งหมดเนี่ยเป็นน้องก้อยเป็นคนยก

แต่ของพี่ออกมาอยู่ข้างนอกได้อย่างไร
ขณะนี้ของพี่เนี่ยออกโดนหิ้วขึ้นไปข้างบน
ออกบันไดหนีไฟพี่ตอบเท่านี้พี่มีกล้องทุกขั้นตอน
กล้องแบบเมื่อกี้ที่น้องเห็นแล้วจ้ะ
เพราะว่าการที่ยกของไปไม่ใช่เด็กคนเดียว
แต่บังเอิญภาพอะภาพในกล้องทั้งหมดเนี่ย

ค่ะก็ขู่ว่าเคยทำมาแล้วแบบนี้ค่ะ
สองครั้งเคยยัดของให้คนอื่นๆแล้วก็ขู่ถึง
ผู้มีอิทธิพลต่างๆที่นายจ้างเขารู้จักนะคะ
เดี๋ยวเขาเขาขู่ว่าเขาเคยยัดของ

ค่ะเคยทำแบบนี้แบบนี้ค่ะอยากลองดีไหมอะไรแบบนี้ค่ะ
ปรากฏว่ามีคดีที่ลักษณะเดียวกันถูกนายจ้าง
แจ้งความลักทรัพย์นายจ้างเช่นเดียวกัน

แต่เคสหนึ่งที่นั่งอยู่ในรายการนะครับ

และก็มี แจ้งมาเคยถูกดำเนินคดีแล้ว ค่ะ

มีคนใช้มาประมาณร้อยกว่า
จะมีผู้ต้องหาอยู่ประมาณห้าท่านห้าคนค่ะ
หวังว่าเมื่อก่อนก็ได้
โอ้โหเอาน้องว่าไหมไอ้คดีแค่แจ้งเท็จ โอ้โหแต่เรื่องคดี อ่า
อะไรค้ามนุษย์อะ จบเฮไปเลยเป็นไปไม่ได้
ดีใจค่ะ ของคุณพ่อคุณแม่ก็คือไม่มีปัญหาอะไรแล้วค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็คือทำมาหากินได้ปกติไม่ต้องไปที่กรุงเทพแล้ว
นี่
แน่นอนแน่นอน แน่นอนแน่นอนแน่นอน แน่นอนแน่นอน
สวัสดีครับ